คุณผู้ชมคะมีเด็กนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนมัธยมชื่อดังที่นนทบุรีค่ะ
ถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกาย
วัยรุ่นที่รุมทำร้ายก็เป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมอีกโรงเรียนหนึ่ง
น้องที่ถูกทำร้ายเป็นเด็กสมาธิสั้นนะคะ
แล้วก็ถูกทำร้ายจนอาการโอ้โหเจ็บหนักเลยอะ

เหตุการณ์นี้ สิบเจ็ด มกราคม สี่โมงเย็นค่ะ

เรียกน้องคนเจ็บว่าน้องเอก็แล้วกันน้องอายุสิบห้า
เป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนย่านปากเกร็ดนนทบุรี

คนที่ทำร้ายน้องเนี่ยมีทั้งหมดหกคน
ในหกเป็นนักเรียนมัธยมโรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง
วิธีการทำร้ายคือกระทืบเลยนะคะ

คนที่ทำร้ายน้องเป็นเด็กมัธยมเนี่ยนะ
เอาด้ามปืนตบหน้าน้อง
จนเบ้าตาบวมเป่งค่ะ

เอาปืนมาจากไหนเด็กมัธยม
เอาด้ามปืนตบหน้าน้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมเขื่อนท่าน้ำหัวถนนปากเกร็ดค่ะ

วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกกันไปสามคันนะคะ

ขี่ไปถนนสุขาประชาสรรค์หนึ่งซอยสี่

สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีสิบเจ็ดมกราคมเนี่ยเนี่ย

คลิปนี้กับภาพที่ไปรุมทำร้ายเขา

ชัดเลยว่าเนี่ยทำร้ายเขาเสร็จแล้วก็ขี่หนีแบบนี้ค่ะ

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับแม่ของน้องเอคนเจ็บนะคะ

แม่บอกว่าวันเกิดเหตุเพื่อนลูกโทรมาบอกว่าลูกถูกทำร้าย

มารู้อีกทีก็คือลูกถูกกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้าย
พาไปหมู่บ้านเอื้ออาทรสอง

ตอนแรกเห็นว่าลูกไม่เป็นอะไรมาก
แต่ต่อมาลูกอาเจียนเลยต้องพาไปโรงพยาบาล
แม่บอกว่าแม่ก็ถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้น

นัดเพื่อนผู้หญิงออกมาเที่ยวที่ริมเขื่อน
ท่าน้ำหัวถนนปากเกร็ดมากับเพื่อนอีกสามคน
ระหว่างนั้นมีวัยรุ่นหกคน
แต่งกายด้วยชุดปรายเวทเดินตรงมาหาเลย
แล้วลากไปที่สาราริมน้ำ
แล้วทำร้ายเลยค่ะรุมทำร้ายเลยค่ะ

มีปืนชักปืนออกมาขู่เอาด้ามปืนตบเบ้าตา
และที่เหลือช่วยกันรุมกระทืบน้อง
แม่บอกว่าลูกแม่เป็นเด็กสมาธิสั้น
รับแหละว่าเขาก็ดื้อบ้างก็ต้องกินยา
แต่ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับใคร

เขาก็จะไม่มีอาการอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์แปรปรวน
แม่ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
อยากให้ตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้

ยังส่งข้อความไปข่มขู่
คือถึงขั้นขู่เอาชีวิตลูกแม่ค่ะ
ตอนนี้หนูพาไปส่งญาติไปอยู่กับญาติก่อนที่ชลบุรีเพราะว่าห่วงลูกกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายอีก อาการน้องเป็นยังไงบ้างคะยังน่าเป็นห่วงอยู่ไหม หมอก็บอกว่าให้อย่าเพิ่งไปทำอะไรมากอย่าเดินมากให้นอนนิ่งๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเลือดมันจะไหลอีก ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าอ๋อจุดเกิดเหตุตามคลิปภาพนี้น่ะเหรอ

เวลาเลิกเรียนก็จะไปที่จุดตรงนั้นแหละ

ชาวบ้านเขาก็จะช่วยแจ้งตำรวจ

รวมตัวกันแล้วก็ทะเลาะกันอะไรแบบนี้

วันนั้นเนี่ยร้านปิดไปแล้ว

อยู่ที่นี่มาหลายปีตั้งแต่ยังไม่สร้างสะพาน
เขื่อนท่าน้ำหัวถนนปากเกร็ด

กลายเป็นจุดรวมพลของเด็ก
เป็นจุดมั่วสุมเสียงดัง
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน

สองโมงถึงหกโมงเย็นโป้งป้างโป้งป้างแล้วก็สูบบุหรี่กินเหล้าอะไร เคยแจ้งตำรวจแล้วเขามาไหมเขามาจัดการไหม ตำรวจอยู่โน่นอยู่อยู่ สมเด็จโน่น มาก็ไปแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วแล้วก็ อาจารย์ก็ อืม แจ้งแล้วก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา

แล้วก็แล้วมันก็หนีไป

เป็นโรงเรียนของกลุ่มเด็ก

เด็กที่ก่อเหตุอยู่มหกนะคะ

ที่ก่อเหตุกลับไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดปรายเวท

กลุ่มเด็กก่อเหตุอ้างว่ามันเป็นปัญหาขัดแย้งส่วนตัว
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของสถานศึกษา

ว่าน้องที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเป็นเด็กที่มีภาวะสมาธิสั้นจริง
มีประวัติให้พักการเรียนแล้วก็ให้เรียนในระบบออนไลน์
ทางโรงเรียนของกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ติดต่อผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุแล้ว
แล้วก็คุยกับทางผู้ปกครองของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวจะไปเยียวยาแล้วก็จะหาข้อตกลงร่วมกัน ท่านผู้อำนวยการท่านก็ได้รับรู้แล้วก็แนะแนวทางแล้วก็เรียกคุยกันเพื่อที่จะป้องกันและปราบปรามนักเรียนแล้วก็ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดของนักเรียนกลุ่มนี้ครับเพื่อที่เราจะป้องกันเผื่อไม่ให้มีเหตุซ้ำเนาะครับเราก็เราก็ได้ดูแลนักเรียนแบบนี้นะครับก็ให้นักเรียนเขาหยุดไปสามวัน
ที่จะให้ผู้ปกครองได้ดูแลอย่างใกล้ชิด ทางตำรวจจะว่ายังไงก็กลุ่มที่ก่อเหตุก็เป็นเยาวชนน่ะนะ
ตำรวจสพปากเกร็ดก็เลยบอกว่า
สอบปากคำกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
แต่ด้วยความเป็นเยาวชนก็จะต้องมีสหวิชาชีพมีอะไรมาร่วมสอบปากคำอะค่ะ
ทั้งสองโรงเรียนรู้เรื่องแล้ว
ทั้งทางฝั่งของกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุและน้องที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็เดี๋ยวจะเรียกผู้ปกครองมาคุยเพิ่ม
แล้วก็จะเจรจาเรื่องของค่าเสียหายเยียวยาตามขั้นตอนของกฎหมาย
มันก็เป็นการแก้ปัญหาปลายทางอะเนาะ
เรื่องของการจับเด็กไปคุยไปให้เยียวยากัน
แต่มันต้องป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นทาง
เราเล่าข่าวเด็กเยาวชนมีพฤติกรรมโหดร้ายนี่ทุกวันนะคะ